คุณผู้ชมจากเราชนะมาดูอันนี้หน่อยค่ะน้ำผู้โซดา
ตอนนี้กลายมาเป็นจุดท่องเที่ยวแล้วนะ
นี่แหละบรรยากาศโดยรอบพื้นที่นะ นี่เขาปรับให้มันความแรงให้มันพุ่งสูงขึ้นใช่ไหม
สูงขึ้นจากห้าเมตรไปเป็นสิบเมตรคือสูงกว่าเสาไฟฟ้าแต่ก็ยังติดป้ายเป้ยอะไรอยู่เหมือนเดิม
คือห้ามตักไปดื่มไปกินยังไม่ได้นะฮะมาชมได้อย่างเดียว
นี่ตอนที่นักข่าวไปดูบรรยากาศรอบพื้นที่ตรงนี้ที่เป็นพื้นที่เจาะน้ำบาดาลบ้านทุ่งคูนที่ห้วยกระเจ้ากาญจนบุรีเนี่ยนะคะ
ประชาชนไปกันเยอะอะคุณผู้ชม บางคนก็ไปถ่ายรูป นี่นี่นี่ดูสิคะ พระสงฆ์สามเณรก็ไปดูน้ำพุโซดาเหมือนกัน
ชาวบ้านเนี่ยเขามาตั้งร้านตั้งแผงกันเลยคุณผู้ชมขายพวกพืชผลทางการเกษตร
ขายผักผลไม้น้ำดื่มน้ำอารมณ์ไก่ย่างเพราะว่านักท่องเที่ยวมาเยอะจริง
มาดูแลความปลอดภัยมาอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยว
ทีนี้เราก็ไปพูดคุยกับทางด้านผู้อำนวยการ
สำนักทรัพยากรน้ำบาดานเขตสองสุพรรณบุรี
คือนายธนงศักดิ์ล้อชูสกุลนะคะ
ก็เปิดเผยบอกว่าทางกรมทรัพยากรน้ำบาดาน
โดยอธิบดีศักดาวิเชียนสินเนี่ย
สั่งการให้เอาชุดกรองน้ำมาติดตั้งตรงน้ำผู้โซดา
เพื่อที่จะกรองน้ำให้ประชาชนเอาไปดื่มได้
แล้วก็คาดว่าจะใช้เวลาติดตั้งประมาณอาทิตย์หนึ่ง

อย่าเพิ่งรีบไปตักน้ำผู้โซดาเอามากินกันนะฮะ
แล้วนอกจากนี้เนี่ยก็ยังเจาะสำรวจบ่อบาดานในแบบเดียวกันอีกสามบ่อนะคะ
ซึ่งอีกสามเบาะที่ว่าอยู่ห่างจากตรงนี้ไปประมาณ สองถึงสาม กิโล
ซึ่งพื้นที่ตรงนี้มุมสูงมันก็สวยดีนะคุณสืบ

คือเขาปรับให้มีความแรงเพิ่มมากขึ้น
ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ค่ะน้ำผู้โซดาในพื้นที่หมู่สิบเก้าที่บ้านทุ่งคู
ที่ห้วยกระเจ้าเนี่ยนะมีสองบ่อปริมาณน้ำเนี่ยหกสิบหกลูกบาทเมตรต่อชั่วโมง
ก็คิดเป็นปริมาตรรวมหนึ่งล้านเจ็ดแสนลูกบาทเมตรต่อปีนะคะ
ซึ่งถามว่าประชาชนจะได้ประโยชน์เยอะเลย
เพราะว่าประชาชนสามารถเอาน้ำตรงนี้ไปใช้ประโยชน์ได้ สิบห้า หมู่บ้าน
ครัวเรือน แล้วก็ครอบคลุมพื้นที่การเกษตรถึง หกพัน ไร่เลยนะคะ อ่านะครับ
เรื่องของน้ำบาดานเพื่อช่วยปัญหาภัยแรง
นะฮะแล้วก็เรื่องน้ำอุปโภคบริโภคเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ
แต่เรื่องของการที่จะเอาน้ำผู้โซดาไปกิน
อย่าลืมว่าต้องผ่านการกรองก่อนแล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาติดเครื่องกรองให้